ดูเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลกันบ้างนะครับ
เขาบอกว่าเขาฝึกกระสิน
จนเกิดอภิญญาอภินิหาร
สามารถบังคับให้หินลอยได้
คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้หน่อย
คุณผู้ชมดูว่าหินมันลอยได้จากอภินิหารจริงหรือไม่ฮะ
เอาแล้วคุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมที่ดูคลิปนะอาจจะมี
เฮ้ยนี่มันอภินิหารมายากลหรือกระไรนะฮะ
โพสต์คลิปนี้ฝ่ามือเหมือนกับมีสนามแม่เหล็ก
สามารถบังคับหินให้ลอยขึ้นลอยลงได้อย่างที่เห็นแล้วครับ
พร้อมทั้งโพสต์กับข้อความไว้
อ้างว่าที่ทำได้แบบนี้เพราะผ่านการฝึกจิตแบบฝึกกสิน
ซึ่งก็คือการเพ่งสมาธิจนเกิดเป็นอภิญญาพินิหาร
บังคับให้วัตถุลอยได้โดยมีการเขียนว่าการฝึกกสิน
เราต้องเข้าใจว่าเมื่ออยากได้จะไม่ได้
ไม่อยากได้จะไม่ได้คิดได้คาดหวังไม่ได้
เพราะตัวรู้จะเกิดขึ้นเองเมื่อเราเข้าใจธรรมชาติของสิ่งนั้น
และเข้าใจการสิ้นไปดับไป
และเมื่อเรารู้ก็ทำให้เป็นปกติปฏิบัติต่อเนื่องไปแบบนี้
เมื่อรู้หนึ่งและดูต่อก็จะพบว่ากสินต่าง
ล้วนมีพื้นฐานเดียวกันสุดท้ายก็จะได้รู้เองทั้งหมดนะฮะ
คุณผู้ชมนี่คือสิ่งที่เขาโพสต์ไว้และบอกขอนำคำสอนของพระอาจารย์ณดีอินทปัญโย
มาใช้ประกอบภาพประกอบคลิปครับ
ทีมข่าวพยายามสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะ
แต่ว่าทางผู้โพสต์เนี่ยคือชัยมหาชัยไม่ได้เข้ามาตอบคอมเมนต์
ต่อมามีชาวเน็ตเข้ามาเฉลยว่าการทำให้วัตถุลอยจากมือได้นั้น
เป็นเทคนิคเทคนิคของอุปกรณ์มายกลคุณนี่มีคนบอกนี่
ซื้อได้เลยตามขายโลกออนไลน์ห้าสิบแปดบาทเหรอหรือไงนะ
นี่แล้วเขาก็เอาคลิปอื่นมาโชว์ให้ดูเลย
บอกว่าอุปกรณ์เหล่านี้ขายชุดละห้าสิบแปดบาทขายในแอปออนไลน์เนี่ยนะฮะ
มีการสาธิตวีดีโอการใช้งานอยู่ด้วย
จะเห็นว่ามีลักษณะเดียวกันกับก้อนหินที่ลอยได้เลย
ที่ในอุปกรณ์ที่จำหน่ายเป็นแหวนลอยได้
คุณยังไงฮะ เอายังไงนะ